และช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยคุณผู้ชม
น้องหนูเด็กนักเรียนเขาก็จะหยุดกันได้พักผ่อนกัน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะกำลังจะหยุดแล้ว
ก็มีโอกาสที่จะไปเที่ยวกันเป็นครอบครัว
วันนี้ก็เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นการเที่ยวแบบครอบครัว
เอามาฝากน้องหนูและผู้ปกครอง
รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอน

เอาตะก้าอะไรเนี่ยจำง่ายอย่างนี้ต้องจำอะไรเยอะหรอก
ถ้าอยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างไปดูที่นี่นะ

ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมา

เป็นของนายอภิชาติวัฒนกุล
เขาเนรมิตที่ดินสองไร่สร้างออกมาเป็นสวนสัตว์
ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยแบ่งแยกเป็นทั้งหมดสิบสองโซนด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
แล้วก็มีสัตว์กว่ายี่สิบชนิด
ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยเป็นสัตว์แปลกสัตว์หายาก
ที่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าสัตว์หน้าตาแปลกเนี่ยมีเยอะมาก
คือปกติเวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์เราก็จะคุ้นเคยกับ
ม้ายีราฟม้าลายอะไรต่างเนี่ยค่ะ
ที่เราเห็นกันมีทั้งกวางดาวนกเขาแมวนะคะ
ชื่อแปลกทั้งนั้นเลยมีหนูฮิปโป
ถูกต้องค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเต้าชูกาต้าด้วย
เต่านี่น่าทางจะอารมณ์ดีนะ ทำไมคะ?

ก็มันเขียนไว้บนกระดองจริง
เขาจะอาจจะได้แบบเป็นชื่อเรียกไง
คุณจะตั้งชื่อให้เต่าแล้วคุณจะจำได้ไหม

เออเอาฮ่ามาอะไรอย่างนี้นะ
ก็ทำให้เด็กที่มากับครอบครัวเนี่ย

รวมไปถึงได้สัมผัสแล้วก็ป้อนอาหาร

สัตว์เหล่านี้มีนิสัยเชื่องด้วย
ไม่กลัวคนด้วยไม่ทำร้ายคนนะคะ

เริ่มต้นจริงเราก็เลี้ยงมาก่อนแล้วแหละประมาณสักห้าปีที่แล้ว

แล้วคราวนี้เราเลี้ยงเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากห้าชนิดสิบชนิด

แล้วเราก็แบบรู้ช่องทางที่จะนำเข้ามา
สนิทกันก็เลยได้ขอความอนุเคราะห์เรื่องสัตว์หลายอย่างเข้ามา
นะฮะก็เอาเอามาเลี้ยงจริงๆเราเลี้ยงเลี้ยงไว้ชมเอง
แต่ชมมาชมมาแล้วก็เราก็อยากจะแบ่งแบ่งคนอื่นได้ชื่นชมของพวกนี้ด้วย
เพราะว่าสัตว์เขาให้ความสุขกับเราได้มาก

เราก็จะมีความสุขมันได้ผ่อนคลายด้วยครับพวกนี้
แล้วก็พอพอเลี้ยงมาถึงจุดหนึ่งสัตว์เรามีเยอะขึ้น
แล้วก็จริงอย่างโซนตรงนี้จริงเราจะมาทำทำไว้เลี้ยงเอง
ทำให้ชมเองนะจริงๆโซนนี้ทีแรก
แต่คราวนี้เห็นแล้วมันมันมีสัตว์เยอะขึ้น
แล้วด้วยด้วยทำเลอะไรต่างมันก็น่าจะเปิดให้คนชมได้ก็
ก็เลยปรึกษาทางคุณแอร์ว่าเออเราเปิดให้คนชมเนาะ
ถ้างั้นก็เลยถึงได้มาเปิดเปิดแบบนี้
ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวไปกันได้เลยนะคุณผู้ชม

หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
เราขึ้นให้แล้วจะไปเป็นหมู่คณะก็ได้จองก่อน
หรือว่าจะสอบถามเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่าย

นี่เจ้าตัวอาปาก้านี่น่าจะเป็นไฮไลท์ของในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ

เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไปเที่ยวแบบนี้ก็เปิดหูเปิดตานะคะ